พูดถึงซีเกมเมื่อวานค่ะ ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็ปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็มีการส่งไม้ต่อให้กับเจ้าภาพก็คือเวียดนามที่จะจัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
ถือว่าเป็นความหวังของทั้งสองชาตินะครับในโอลิมปิกเกมครั้งหน้าปี สองพันยี่สิบ นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ไปเริ่มจากรางวัลนักกีฬาชายยอดเยี่ยมนะครับเป็นของเขอเจิ้งเหวิน
นะครับนักว่ายน้ำสิงคโปร์ได้รับเลือกให้เป็นนักกีฬาชายยอดเยี่ยมของ
ซีเกมที่ฟิลิปปินส์จากผลงานขวาคนเดียว

หกเหรียญทองนะครับได้มาจากกันเชียงหนึ่งร้อยและสองร้อยเมตร
คูณหนึ่งร้อยเมตร สี่คูณสองร้อยเมตร รวมทั้งผลัดผสม สี่คูณหนึ่งร้อยเมตร
ก็เป็นนักกีฬาชายที่ได้เหรียญรางวัลมากที่สุดในซีเกมหนนี้นะครับ
คว้าเหรียญทองซีเกมนะครับด้วยสถิติ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด วินาที
ชนิดที่ต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายนะครับ
ในท่ากันเชียง หนึ่งร้อย เมตรด้วยนะครับ
หญิงยอดเยี่ยมตามคาดนะครับหลังจากกวาดไปหกเหรียญทองสองเหรียญเงิน
พร้อมกับสถาปนาตัวเองเป็นนักว่ายน้ำอาเซียนที่ดีที่สุดในรอบทศวรรษ
ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
แต่ว่าเหงียนชีอันเวียนได้เหรียญว่ายน้ำในซีเกม
รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า เหรียญทอง เก้า เหรียญเงิน แล้วก็ สอง เหรียญทองแดง
จากการแข่งขันซีเกมห้าสมัยนะครับ

ที่เธอคว้าแชมป์สี่เกมมาสี่สมัยติดต่อกันนะครับ